ตอนเด็กเคยเป็นเด็กกันใช่ไหมคะ

เราก็จะแผดเสียงดังแข่งกับเพื่อน

รู้คิดรอบครอบรับผิดชอบกับสังคม

คำขวัญวันเด็กลุงตู่ให้มาล่าสุดนะคะ

ก็มอบคำขวัญวันเด็ก

ปีนี้ก็คือปีหน้า สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยตรงกับวันที่ แปด มกราคม สองพันห้า
นี่ค่ะเพื่อเป็นข้อคิดคติเตือนใจให้กับอนาคตของชาติ

รู้คิดรอบครอบรับผิดชอบต่อสังคม

ผมชอบมากเลยเมื่อวานนี้ทันทีที่มีการประกาศคำขวัญนี้ออกมานะ

ดีจังเลยปีนี้คล้องจองด้วย

เป็นคนที่อารมณ์สุนทรียะมาก
เขาประพันธ์เพลงเขาแต่งเพลงเขาคล้องจองอยู่แล้ว

เตรียมที่จะจัดงานแถลงข่าวกิจกรรมวันเด็กแห่งชาตินะคะ
แล้วก็กิจกรรมนำเด็กและเยาวชนดีเด่น
รวมถึงเด็กและเยาวชนที่นำชื่อเสียงมาสู่ประเทศไทย
โล่จากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ
วันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมนี้ที่กระทรวงศึกษาธิการ
พอคำขวัญวันเด็กออกมาแบบนี้
รู้คิดรอบครอบรับผิดชอบต่อสังคม
แหมชาวเน็ตแซะเก่งมาก
ถ้าเปิดลุงตู่จะได้เห็นเยอะกว่านี้อีก
หนึ่งคนค่ะคุณผู้ชมที่ไม่รู้ว่าจะใช้คำว่าอะไรจะแซะได้ไหม
หรือว่าพูดอะไรคำขวัญวันเด็กปีสองพันห้าร้อย
ออสรู้คิดเลี้ยงไก่แคลเซียมต่ำ

แคลเซียมต่ำแปลว่าอะไรอะพี่ต้น

คุณอย่าให้ผมแปลเลยใจคอผมไม่ค่อยดีเลยช่วงนี้
อ่านให้เกียรติตำแหน่งด้านวิชาการกันนิดหนึ่งนะ

รองศาสตราจารย์ดรวีรชัยพุทธวงศ์หรือว่าอาจารย์ออสอาจารย์ภาควิชาเคมี
คณะศิลปศาสตร์และวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์

หยอกขำลุงตู่

ลุงตู่ตื่นแล้วเปิดไทยรัฐดูด้วยนะคะ

นี่รู้คิดหัววัยเลี้ยงไก่บ้านละสอง

อะไรกันรู้คิด รู้คิดหัววัยเลี้ยงไก่บ้านละสองตัว
รู้คิดรอบครอบชอบเลี้ยงไก่นี่อะไรอะ
เรียนแบบคำขวัญปีห้าสิบสี่ปีห้าสี่

รอบครอบรู้คิดมีจิตสาธารณะปีห้าสี่

มีแค่สลับตำแหน่งแล้วก็แต่งท้ายนิดหน่อย

แล้วนี่อะไรคะสอนตัวเองก่อน
ลายมือเหมือนไก่เขียสองตัว

ตัวก็ให้เลี้ยงไก่สองตัวไง ตัวไง